ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนเจ้าพระยานะคะ
ซึ่งผู้อำนวยการของเขื่อนเจ้าพระยาบอกว่ามั่นใจ
ว่าจะบริหารจัดการน้ำได้จะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใต้เขื่อนนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะทางผู้อำนวยการเขื่อนเจ้าพระยาก็ยังกล่าวอีกนะคะว่า
ช่วงสถานการณ์น้ำในขณะนี้นะคะยังไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้
เพราะว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้นะคะมีฝนตกทำให้ปริมาณน้ำที่เขื่อนเพิ่มขึ้นค่ะ
นายเอกสิทธิ์ศักดีธนาพรผู้อำนวยการโครงการเขื่อนเจ้าพระยากล่าวถึงสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาล่าสุดว่า
เมื่อสองวันที่ผ่านมาค่ะระดับน้ำที่เขื่อนลดลงจากฝนตกน้อยค่ะ
แต่หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีฝนตกลงมาติดต่อกันทำให้ระดับน้ำที่เขื่อนเพิ่มขึ้น
แต่ก็ไม่น่ากังวลค่ะขณะที่แผนระบายน้ำของเขื่อนปัจจุบันนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ทำให้ระดับน้ำในพื้นที่รุ่มต่ำเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
เนื่องจากมีฝนตกในจังหวัดกำแพงเพชรและอุทัยธานีค่ะ
ส่งผลให้มีปริมาณน้ำถ้าไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยามีมากขึ้นค่ะ
แล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอีกซึ่งต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนการหน่วงน้ำเข้าพื้นที่อำเภอบางรกรรมและแก้มลิงทั้งสาม
ที่จังหวัดพิษณุโลกนั้นนะคะก็สามารถชะลอการระบายน้ำของเขื่อนและพื้นที่เจ้าพระยาตอนล่างได้ค่ะ
นี้นะครับเราเปิดระบายน้ำเพิ่มขึ้นไปฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกนะครับเพิ่มจากเมื่อวานนะครับ
ทางด้านตะวันตกเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ตะวันออก หนึ่งร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
สำหรับน้ำที่เติมลงมาจากข้างบนนะฮะ เราก็จะบริหารจัดการเข้าพื้นที่เกษตรส่วนหนึ่งนะครับ
ส่วนที่เหลือก็จะระบายลงไปทางตอนล่าง ซึ่งจะเป็นไปตามแผนไม่ให้กระทบทางตอนล่างนะครับ
ลักษณะของการบริหารเนี่ยที่ที่ถามว่า มีพื้นที่เก็บน้ำเนี่ยเราได้เตรียมการไว้สำหรับตอนล่างเขื่อนนะครับ
พื้นที่ด้วยกันนะครับจุน้ำได้สองร้อยเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตร
สถานการณ์น้ำปีนี้จะไม่เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
แต่เมื่อช่วงเช้านะคะทางทีมข่าวก็ได้มีการพูดคุย
กับชาวบ้านจากจังหวัดประทุมธานี

ได้รับความเสียหายหนักเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ได้เดินทางมาติดตามสถานการณ์น้ำถึงเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ
เพื่อมาดูให้เห็นกับตาว่าน้ำปีนี้จะท่วมไม่ถึงบ้านที่อำเภอสามโคกค่ะ
ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้นะคะหลังจากลงพื้นที่พบปะและมอบถุงยางชีพ
ให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม
พระยาจังหวัดชัยนาทเพื่อรับฟังรายงานสถานการณ์

โดยเฉพาะในส่วนของมาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะคะ
ได้มีการจัดเตรียมกำลังทั้งตำรวจจากท้องที่และกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่สิบสาม
เข้ามาดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ค่ะ ค่ะหลังจากการเข้ามารับฟัง
รายงานสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำต่างๆ
รวมถึงแผนการให้ความช่วยเหลือของรัฐบาลในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะคะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลนะคะ วันนี้ภารกิจสำคัญนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่นะคะ ทั้งที่จังหวัดชัยนาทและพระนครศรีอยุธยาช่วงบ่ายตามลำดับค่ะ ครับ